ผลกระทบของอิทธิพลพายุเบบินคากันก่อน
โอ้โหภาคเหนือนี่โดนหนักเหมือนกัน
อิทธิพลนี้ทำให้มีฝนตกหนักนะฮะ
โดยเฉพาะที่อำเภอพานจังหวัดเชียงบราย
น้ำท่วมสูงที่สุดในรอบสิบปีทีเดียวคุณผู้ชม

ไปดูที่จังหวัดเชียงบรายกันก่อน
ได้รับผลกระทบจากภาวะเรื่องของฝนตกอย่างต่อเนื่อง

ก็เข้าท่วมตลาดสดในอำเภอแม่จันทร์
รวมไปถึงบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมน้ำแม่จันทร์ด้วย

แล้วก็ยังมีน้ำเอ่อท่วมถนนประหลโยธิน
แยกแม่อายก็ระยะทางสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร

เส้นทางระหว่างบ้านสรรมงคลอำเภอแม่จันทร์
แล้วก็กลับบ้านแม่เฟืองตำบลป่าตึง
จนเกิดเป็นโพรงกว้างกว่าสี่เมตรแล้วก็
ต่อมาถนนก็ยุบตัวลงจนทางขาด
ชาวบ้านเองก็ต้องหันไปใช้เส้นทางอื่นแทน

ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำแผงเหล็กไปปิดกั้นแล้วก็ห้ามรถยนต์ทุกชนิดสัญจร

บรรยากาศไม่ต่างกับที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเลยนะ
โดยเฉพาะในตลาดสดเทศบาลตำบลเมืองพานค่ะ
ในจุดนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยคือภาพที่เราให้เห็นเนี่ยจุดนี้ถือว่าไม่เยอะนะ
บางจุดน้ำท่วมสูงมากเจ้าของร้านบอกว่าก็กลัวแล้วค่ะ
กลัวว่าน้ำหลังจากที่มันท่วมแล้วมันจะไหลเข้ามาในร้าน
แล้วก็ทำให้เรื่องของข้าวของต่างเสียหาย
ก็เลยต้องเร่งปิดร้านหนีน้ำค่ะ
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวน้ำมันมาเร็วและมาแรง
เดี๋ยวจะขนของหนีไม่ทัน
และยังมีการช่วยนำกระสอบทรายมาวางกั้น
แล้วมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกด้วย
ปีนี้คนในพื้นที่บอกว่าปริมาณน้ำปีนี้มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา
แล้วก็นับเป็นเหตุน้ำท่วมในเขตเทศบาล
หนักที่สุดในรอบสิบปีด้วย
คุณพัทรวดีปัญญาบุญเป็นในอำเภอพานบอกว่า
ระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ก็แน่นอนว่าฝนในพื้นที่ก็ตกต่อเนื่อง

และประกอบกับมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่
ตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ด้วย
ขณะนี้ทางเทศบาลได้มีการเตรียมกระสอบทราย

เพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่

เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปพลางก่อนนะ ค่ะ
หลายพื้นที่สำหรับที่ภาคเหนือเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบที่แม่ฮ่องสอน ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาฝนตกต่อเนื่องนะคะ พื้นที่สี่อำเภอด้วยกันอำเภอปาย บางมะผ้า ขุนยวม และอำเภอเมือง
ส่งผลให้แหล่งน้ำสายสำคัญต่างๆปริมาณน้ำตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้

ขณะเดียวกันมีเหตุการณ์ต้นไม้ล้มขวางถนนสองจุดค่ะ
บนถนนเส้นทางระหว่างบ้านกุงไม้สัก
ยังบ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมือง
ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านชายแดนอีกหลายหมู่บ้าน
รวมทั้งไปถึงศูนย์พักพิงผู้ลิภัยชาวพม่า
ซึ่งล่าสุดนะคะกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งเจ็ดสี่สาม หน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารราบที่สิบเจ็ดกองกำลังนเรสวน
ได้จัดกำลังพลออกตัดกิ่งไม้เพื่อเปิดเส้นทาง
ตอนนี้สามารถใช้สัญจรได้ตามปกติแล้วนะคะ
ย้ำนะคะหลังจากที่อาจจะมีข่าวไป
ใครที่ใช้เส้นทางระหว่างบ้านกุงไม้สักไปยังบ้านในสอยตำบลปางหมู

ทางด้านของนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่า

นี่แหละครับนำคณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อย
ที่บริเวณโครงการก่อสร้างถนนเชียงใหม่เชียงบราย

เพราะว่าจุดนี้ถูกน้ำป่าซัดขาดไป
รวมห้าจุดทำให้รถบรรทุกสิบล้อ
ที่คนขับเขาจอดชะลอเพื่อจะข้ามทางเบี่ยง

แต่ว่าคนขับเขาก็กระโดดออกมาได้ทันก็ปลอดภัยนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีรถของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาสักประมาณ ห้าหก คันเนี่ยติดอยู่
บนถนนที่ขาดยังออกมาไม่ได้
ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่นำอาหารนำเครื่องดื่มไปมอบให้ด้วย
ส่วนการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยให้ผู้รับเหมาเร่งนำรถแบ็คโฮลนะฮะทำเรื่องของการทำทางเบี่ยงแล้วก็เสริมท่อขนาดใหญ่
ตอนนี้ก็สามารถซ่อมแซมได้แล้วหลายจุดนะฮะ
ช่วงนี้ภาคเหนือก็ต้องระวังกันหน่อยอิทธิพลของพายุก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
อีกหนึ่งจังหวัดที่ยังคงน่าเป็นห่วงสำหรับภาคเหนือเนี่ยนะคะก็คือจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านตอนนี้ถูกน้ำท่วมแล้วหกอำเภออำเภอนะคะ
แล้วก็จุดที่เฝ้าระวังแล้วก็น่าเป็นห่วงก็คือในพื้นที่เศรษฐกิจก็คืออำเภอเมืองนั่นเองนะคะ
ส่วนที่อำเภอภูเพียงตอนนี้น้ำยังคงท่วมสูงนะคะ
ไปดูระดับน้ำก็สักประมาณสองเมตรนะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ต้องเปลี่ยนสัญจรจากรถกลายเป็นเรือแล้วนะคะ
เพราะว่าเกรงว่าคือรถต้องไปจอดในที่ปลอดภัย
ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีเรื่องค่าซ่อมแซมตามมาอีกค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพวินาทีที่

บ้านท่าล้ออำเภอฝ่ายแก้ว
อำเภอตำบลฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะคะ

แล้วก็ไหลแรงแล้วก็เร็วด้วย
ไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่
ในหมู่บ้านเนี่ยบางจุดชาวบ้านบอกว่าโอ้โหดูสิคะ
ไหลแรงมากคือต้องบอกว่าไหลเชี่ยวกรากอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก็ต้องอบพยพข้าวของเนี่ยออกจากพื้นที่
เนื่องจากว่าจุดที่ชาวบ้านเขาอยู่เป็นชุมชนที่ติดกับแม่น้ำน่าน
แล้วก็ไม่มีพนังกั้นน้ำด้วยน้ำก็เลยมาเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรง
ชาวบ้านเองต้องบอกว่าต้องอาศัยขึ้นไปอยู่ชั้นสองของตัวบ้าน
แล้วก็ใช้เรือสัญจรแทนรถค่ะ วันนี้นะคะระดับน้ำยังคงทรงตัว
แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีกหากมวลน้ำจากพื้นที่ตอนเหนือยัง
ไหลเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่องและตอนนี้หลายโรงเรียนต้องประกาศ
ปิดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายด้วย
ขณะเดียวกันนะคะอิทธิพลจากพายุเบบินคา
ทำให้เกิดดินสไลด์ปิดทับเส้นทางสายหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
เลิมพระเกียรติบ่อเกลือระหว่างบ้านง้อมเป่าหมู่หนึ่ง
และบ้านเปียงก่อหมู่สองตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องบอกว่าต้องรีบนำเครื่องจักรหนักมาแก้ไข
คาดว่าก็จะสามารถเปิดใช้เส้นทางได้สักประมาณวันสองวันนี้แหละค่ะ ค่ะ อืม